เพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศคอนเสิร์ตนะคะ
เป็นการรวบรวมเอา โอ้โหศิลปินทั้งไทยและก็เกาหลีมารวมกันไว้บนเวทีเดียวกัน
ทำเอาบรรดาแฟนฟินกระจุยกระจายเลยจ้า

เอามาระเบิดความสนุกผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ต โซพลายคอนเสิร์ต in Bangkok สองพันสิบ
เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกรุงเทพมหานครและกรุงโซล
ในโอกาสครบรอบสิบปีนั่นเองจ้ะ
โดยงานนี้นะคะมีทั้งศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินจากแดนกิมจิ
ค้นความพิเศษมาเอาใจแฟนเพลงเกือบ เจ็ดพัน คนที่มารอชมกันแน่น
ประเดิมกันเลยนะคะเวทีแรกด้วย
นักร้องหนุ่มนนทนนท์ค่ะที่หยิบเอาเพลงไม่สนิทมาร้องให้แฟนๆได้ฟัง

ได้รับเสียงกรี๊ดเกรียวกราวเลยจ้า นี่แหละ ตามมาด้วยนี่นี่นี่หนุ่มขาแดน แกงส้มแกงส้มธนทัศน์ค่ะออกมาวาดลวดลายให้ผู้ชมได้ขยับตามกับเพลงฮิตคุณอันนี้ ใครล่ะ แกงส้มนี่ใช่ไหม
คุณและคุณเท่านั้นนะคะที่เปิดตัวด้วยดนตรีใหม่
พร้อมแสงสีเสียงสุดอลังการแล้วก็ตามมาด้วยรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาเพลงฉันมาบอกว่าซิงเกิลล่าสุดเนี่ยมาโชว์สดบนเวทีเลยนะจ๊ะ
ทำเอาสาวกกัปตันยูชีจินกรี๊ดสนั่นค่ะคุณค่ะ

อันนี้พี่เอกพี่เอกซีซั่นไฟว์คุณจะไปกรี๊ดเขาดังก็ไม่ได้เขามีแฟนแล้ว

นิดนึงเออฉันเป็นนางสาวใคร
คุณจากนั้นนะจ๊ะก็ถึงเวลาของสาวกเกาหลีกันแล้ว
จะเปิดเวทีกันด้วยสี่สาวสุดเซ็กซี่จากวงซิสต้านั่นเอง
ที่เตรียมเพลงฮิตมาให้แฟนได้แดนส์แบบจัดเต็ม

เพลงดังที่บอกเลยว่าเต้นกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองมาโชว์บนเวทีนะคะ
จากนั้นก็เป็นคิวของเจ็ดหนุ่มวงมอนสเตอร์เอ็กซ์ค่ะ
ออกมาวาดลวดลายโชว์สเต็ปเทพผ่านเพลง All In แล้วก็เพลง Hero นะคะ
จัดเต็มจัดหนักเอาใจแฟนคลับแบบโดนใจสุดไปเลยจ้า
นี่บอกเลยโอ้โหเซ็กซี่จังเลยคุณ
โดยเหล่าศิลปินที่ร่วมโชว์บนเวทีก็มาร่วมสนุกกันเป็นการส่งท้าย
ก่อนจะจบคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าแฟนๆที่มาชมเนี่ยเต็มอิ่มกับความบันเทิงแบบจุใจสมการรอคอยกันเลยทีเดียวจ้า
เซ็กซี่มากเลยเนาะ

เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้ย่อมาจากอีสานแดนซ์มิวสิกหรอ อ๋ออิเล็ก

ได้ แต่ว่ากล้องไม่ต้องจับ คุณเชอรี่เขาแบบ ด้วย